จ้า อ้าวนี่คุณเห็นไหมคะว่าที่เห็นอยู่นี่เป็นบรรยากาศการแข่งขันตำส้มตำจริงๆ อะไรจะขนาดนั้น
และมันเป็นการตำส้มตำลีลา
ภายในงานตลาดประชารัฐท้องถิ่นสุขใจอบตหนองบัวบาน
จัดขึ้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวบานนะคะจังหวัดสุรินทร์นั่นเองจ้ะ
ปีนี้ก็ยกให้การแข่งขันตำส้มตำลีลานี้เป็นไฮไลท์ของงานเลยนะคุณค่ะ
กติไก่เอ้ยกติกาแห่มีอยู่ว่า
ขออีกทีขออีกทีตรงนี้จะผ่านง่ายไม่ได้ขออีกทีครับ
กติไก่เฮ้ยกติกาแห่ถูกแล้ว

กติกาการแข่งขันมีอยู่ว่าให้ชาวบ้านแต่ละหมู่บ้านในตำบลนะคะ
ส่งตัวแทนคนที่มีฝีมือตำส้มตำได้อร่อยเด็ดสุด
ออกมาร่วมการแข่งขันต้องมีฝีมืออร่อยเด็ดสุดในตำบลเลยนะคุณ
แต่ว่าแค่มีฝีมือการตำอย่างเดียวมันไม่พอ
อร่อยอย่างเดียวไม่ได้ต้องมาพร้อมกับลีลาที่แซ่บ
ไม่แพ้รสชาติของส้มตำค่ะ
งานนี้ผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมก็โอ้โหจะเต็มใส่ลีลากันไปสุด
เวียงค่ะเวียงกันไปเวียงกันจนปลาร้ากระเด็นกระดอนเลยค่ะคุณ

แหมกองเชียร์เขาก็สนุกสนานหัวเราะชอบใจ
แต่นี่คุณดูเรื่องของงานเรื่องของการแข่งขัน

เพราะว่ากรรมการเขาเข้มงวดคุณเห็นไหมเดินตรวจกันเห็นเลยนะคะ
คือสะอาดจนตั้งแต่ต้นการแข่งขันก็ต้องตรวจสอบคุณภาพก่อน
แข่งขันกันเสร็จเพราะว่าเขาจะมีการให้คะแนนความสะอาดด้วย
ผลประกาศออกมาก็คือ
การแข่งขันอาหารพื้นบ้านและตำส้มตำลีลาในครั้งนี้
อันดับที่หนึ่งหมู่ที่หกได้แก่หมู่บ้านน้องบอนค่ะ
อันดับที่สองหมู่ที่เจ็ดบ้านโพนโกค่ะ
และอันดับที่สามหมู่ที่สี่บ้านดูค่ะ
นี่การแข่งขันเขาก็สนุกสนานเฮฮามาก
ก็เป็นสีสันความสนุกสนานที่เรียกรอยยิ้ม
เรียกเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเนาะ แซ่บ